ประกาศผลโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพัน
เป็นความสุขและรอยยิ้มของแฟนกีฬาชาวไทย
กับผลงานและความน่ารักน่าเอ็นดู
ของสาวๆทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย
ที่โดดเด่นเหลือเกินในปีนี้
ผลงานในสนามแข่งขันก็ยอดเยี่ยม
ส่วนผลงานนอกสนามความน่ารัก

ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สอง